คุณผู้ชมครับ เราได้รับคำยืนยันว่าเราสูญเสียพระเอกตลอดกาล
สรพงษ์ชาตรีไปแล้วนะครับจากโรคมะเร็งปอดระยะลุกลามเมื่อเวลา
สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีณหอห้องพักผู้ป่วย
โรงพยาบาลบำรุงราชหลังจากพี่เอกเข้ารักษามาระยะหนึ่งนะครับ
รวมอายุท่านได้เจ็ดสิบเอ็ดปีคือเมื่อวานนี้อาการของพี่เอก
ก็สุดหนักลงเรื่อยนะครับความดันตกแล้วก็สัญญาณชีพอ่อน
สรพงษ์ชาตรีเกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม
ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เดิมชื่อพิทยาเทียมเสวตชื่อเล่นชื่อเอกครับ
อายุสิบเก้าปีได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับ
ซึ่งท่านชักชวนให้มาอาศัยอยู่ที่วังละโวของพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ เริ่มงานแสดงครั้งแรกเมื่อปี
องพันห้าร้อยสิบสอง เป็นตัวประกอบก่อนนะครับแล้วก็เป็นเด็กยกของอยู่ในกองถ่ายละคร
จากนั้นก็โด่งดังมีผลงานภาพยนตร์นะครับได้รับบทพระเอกเต็มตัวเมื่อปี สองพันห้า
สรพงษ์ชาตรีนะครับที่ใช้ในการแสดงคนที่ตั้งให้คือพระเจ้าวรพงศ์เธอ
พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการและหม่อมอุบลยุคลณอายุทยา
โดยคำว่าสระหรือสอนเนี่ยนะฮะมาจากอนุสรณ์มงคลการพงมาจากนะครับสุรพงษ์โปร่งมณี
ผู้ที่มาฝากตัวกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมนะครับและชาตรีก็มาจาก ชาตรีเฉลิมนั่นเอง
พี่เอกสรพงศ์นะครับมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่าห้าร้อยเรื่อง
แล้วก็มีงานละครอีกนับไม่ถ้วน ท่านได้รางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรก
จากเรื่องชีวิตบัดซบและสัตว์มนุษย์สองปีติดต่อกัน
ได้รับรางวัลสุพรรณหงษ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากเรื่อง
ถ้าเธอยังมีรัก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากเรื่องมือปืน และรางวัลภาพยนตร์อีกมากมาย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณสรพงษ์ชาตรีได้รับการประกาศเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีครับ ค่ะ